เจอหมอคือหมอทศพรมาในนามของเพื่อไทย
ไปเจอกับหมอหนูที่กระทรวงสาธารณสุข

ว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ลงมารับหนังสือ

เป็นไปตามสาระบบที่ถูกต้อง

คือให้บุคลากรด่านหน้าก่อนฮะ
เป็นไปตามแผนไม่มีการเลือกปฏิบัติ

มีแต่คำว่าประชาชนเท่านั้นเอง

รัฐบาลยืนยันเพิ่มเติมว่า

วัคซีนไฟเซอร์เพิ่มอีกสิบล้าน
เดิมเนี่ยเราสั่งไปแล้วยี่สิบล้าน
ดังนั้นเพิ่มอีกสิบล้านก็จะเป็นสามสิบล้านโดสฮะ
เมื่อ สามสิบ ล้านโดสไปรวมกับอเมริกามหามิตร
ที่เขาให้เรากี่ล้านสามล้านนะ

เท่ากับว่า สามล้านสองแสนห้าหมื่น ไปบวกกับอีก สามสิบ ล้านโดส
แปลง่ายคือประเทศไทยจะมีวัคซีนที่ดีที่สุด
ไฟเซอร์ สามสิบสอง ล้านโดยประมาณแล้ว

ตอบภายในปีนี้ พอคำว่าภายในปีนี้ อะไรฮะ โอ้ เดี๋ยว เชื่อได้ใช่ไหม

เดนแอร์ถามนี่ผมหน้าตาเหมือนหมอหนูใช่ไหม

ที่หมอหนูพูดมาแล้วมันก็ไม่เป็นตามนั้น
ก็เลยเริ่มกังขาแล้วว่ามันจะเชื่อได้ใช่ไหม
พูดวันนี้ถ้าอนาคตมันมีปัจจัยก็ต้องยอมเขา

เปลี่ยนเรื่องฮะไปดูตัวเลขการฉีดวัคซีน
เป็นตัวเลขของวันที่ สิบ สิงหาคมฉีดโอ้โหเยอะแล้วตอนนี้
เราฉีดต่อวันต่อ วันเนี่ยแสดงว่า บุคลากร ทางการแพทย์ทำงานหนักมาก โอ้ เยอะๆค่ะ
แล้วก็วัคซีนก็มามาในระดับที่พอจะกระจายได้เต็มที่แล้ว
วันที่สิบฉีดไป ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน กว่าโดสนะฮะ
ส่วนภาพรวมทั้งประเทศฉีดไป ยี่สิบเอ็ด ล้านทะลุ ยี่สิบสอง อย่างอย่างอย่าง
เป็นเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามตามไว้นะฮะ
เหลืออีกหนึ่งร้อยสี่สิบสองวัน
ตามเป้าหมายที่ลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศไว้
ล้านโดสนับถอยหลังเข้าไปทุกทีทุกทีครับ
ส่วนเมื่อวานมีอีกเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องวัคซีน

เมื่อวานนี้รายการอะไรนะของสองสาวรองโฆษก
นั่งคุยกันนั่งคุยกันแล้วคุยในเรื่องของ
เรื่องของเรื่องคือหากเราเดินตอบไปซื้อในร้านขายยา
แพง แพงมากฮะ แพงมาก แพงมาก ค่ะ
ดังนั้นรัฐบาลมีนโยบายเตรียมจะแจกฟรี

เมื่อเป็นแบบนี้กลไกตลาด
ฉีดไม่ใช่ฉีดแจกแปดล้านห้าแสนชุด

เจอของฟรีลงสังคมลงตลาด

นี่คือความแยบยลของรองโฆษกรัฐบาลเมื่อวานนี้ก็คุยกัน
องค์การเพศสัตว์เพิ่งได้บริษัทที่จะจัดซื้อนะ
อ้าวจะจะแจกแล้วเขาจะแจกแล้ว
ได้บริษัทที่จะจัดซื้อ

ครับ สิงหาคม สิงหากันยา โอเค